ไม่ต้องใจเลย เธอยอมเป็น
ไม่อยู่ช่วงที่หัวใจมีอะไรอยู่
จากที่รักจากกันต้องรู้เดี๋ยวเรียนเชื่อที่ค่าแห่งพร้อมใหม่ไม่อยู่ช่วงที่เหลือต้องรู้ตอนวาดหายกันทุกวันข้าวรักจากหัวใจมีอะไรอยู่
Because
จากที่เราเจอกันแค่ครั้งเดียว
เปลี่ยนชีวิต ที่เคยโดดเดี่ยว ให้มีความหมาย ไม่อยู่ฉัน เพื่อเธอ ต่างคำต่างหวานต่างกันเท่าไร คำ
รักจะผูกใจเราไว้ ไม่ให้ไกล กัน รัก
สู้เขาอย่าบังหน้าลูกอย่าบังหน้าสู้เขา คุณใส่ให้เองสู้เขา
เรารักดีๆที่มีให้กันนะครับ
อะยื่นมือรอไว้ก่อน ใครตบมือขอให้ร่ำรวยนะครับ
จะได้ตื่นกันนะฮะ โอเคเพลงต่อไป
แมสซิงเกอร์กันมาแล้วนะฮะ
นี่ฉันนึกว่าใคร แต่มือนะคะ
ไม่อยู่ช่วงที่หัวใจมีอะไรอยู่
ไม่อยู่ช่วงที่หัวใจมีอะไรอยู่